พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

แยกแยะนะครับระหว่างความศรัทธากับคดีความออกจากกัน
เพราะว่ากฎหมู่จะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะครับว่าหากพระธรรมชโยมั่นใจในความบริสุทธิ์
ก็ขอให้เข้ามาต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม
ไม่ใช่ปิดประตูเอาลวดหนามมาล้อเหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น
ที่สวนลุมพินีจนเกิดการปะทะและมีผู้บาดเจ็บล้มตาย
เราจะไปฟังเสียงของทั้งสองคนกันครับ
ผมไม่รับ รับผิดชอบร่วมกัน ถือว่าเป็นการทำให้มัน
เหตุการณ์มันบานปลายมันแก้ปัญหาไม่ได้ ถ้าเขาจับตั้งแต่แรกเขาควบคุมตัว
หรืออะไรต่างหรือมอบตัวมันก็จบไปแล้วไม่ใช่หรือ
คดีมันก็ยังไม่สิ้นสุดว่าเออมันผิดหรือมันถูกก็ไปพิสูจน์ทราบก็จบแค่นั้นน่ะ
แล้วคดีก็ไม่เริ่มต้นเดี๋ยวจะไปบอกกำลังแกพระเพิ่มไม่ใช่
โน่นมันโกงกันในสหกรณ์เครดิตยูเนียนโน่น
แล้วโอนเงินมาก็แค่นั้นก็ไปพิสูจน์ทราบสิว่าไม่ใช่
ไปทำอะไร อะไปกลายเป็นรังแกพระอีกเนอะ
ท่านที่บอกว่าถ้าจับวันนี้ไม่ได้จับวันหน้าก็ได้เนี่ย
มั่นใจคิดว่าจะจับตัวได้ไหมคะ
ไม่ไม่เอาชาตินี้จับได้แน่นอน เพราะงั้นต้องมองความเป็นธรรมที่ให้กับผู้เสียหายกลุ่มนี้ด้วย
มันถึงเข้าใจความเป็นธรรมทั้งระบบ มันถึงเข้าใจคดีกฎหมายพวกนี้
ก็อยากฝากสานุศิษย์ที่อยู่ตรงนั้นด้วยว่า ลองกลับไปมองคนที่หมดเนื้อหมดตัวจากคดีคลองจั่นบ้าง
มันจะเป็น ถ้าท่านไม่เกี่ยวข้องต่อสู้ไปท่านก็ปลดศาลก็ต้องปลดล็อกให้อะไรให้
ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วทำไมต้องไปสร้างปัญหา